อีกเรื่องหนึ่งค่ะกรณีที่ผู้ชายคนนึงเนี่ยนะคะไปก่อเหตุ
ไปยิงอริกันในร้านข้าวต้ม
ล่าสุดคือผู้ก่อเหตุมอบตัวแล้วนะ
แต่ว่าฝั่งภรรยาของผู้ก่อเหตุเนี่ยก็บอกว่า
เอาจริงทั้งสองคนทั้งคนตายแล้วก็สามีเธอ

แต่น่าจะปมสาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องของการซื้อขายพระเครื่องหรือเปล่าทีนี้มีเพื่อนของผู้เสียชีวิตก็บอกด้วยนะ บอกว่ามันมีประโยคของการที่มองหน้าทำไมด้วยไงคุณผู้ ชม ก็เลยก่อเหตุเหตุการณ์นี้ครับ เออเออฮะ
มันเกิดขึ้นที่ร้านข้าวต้มตรงริมถนนสายเอเชียตำบลบ่อโพง
อำเภอนครหลวงที่อายุทยา
คนที่ถูกยิงเนี่ยนะคะคือนายยุทธนาอ่ำสำอาง
ก็โดนยิงที่ราวนมข้างขวา
แล้วอาการตอนที่โดนยิงก็สาหัสเลย
ญาติก็เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระสังฆราช
ท้ายที่สุดเนี่ยนะคะนายยุทธนาที่ถูกยิงเนี่ยเสียชีวิต
แล้วคนก่อเหตุคือนายอานนท์ประเสริฐอุทัยศรี
พอเขายิงเสร็จเขาก็ขี่รถหลบหนีไป

ก็ไปเจอพวกรอยเลือดหยดอยู่ที่พื้น
โต๊ะอาหารทั้งสองโต๊ะยังมีขวดเหล้า
ยังมีกับข้าวตั้งอยู่
แล้วเพื่อนของคนตายอย่างนายสรรยู
เขาเล่าให้ฟังบอกว่าตอนแรกเนี่ยนะ
นายสรรยูเนี่ยนั่งกินเหล้าอยู่กับคนตาย
ก็คือนายยุทธนานั่งอยู่กันสองคนนี่แหละ
ฝ่ายคนที่ยิงเนี่ยก็คือนายอานนท์เข้ามากับเพื่อนอีกคนนึง

โดยที่ฝั่งนายอานนท์เนี่ยนะนั่งหันหน้าออกถนน
คุณผู้ชมลองนึกภาพดูดูภาพตรงนี้ค่ะ

แล้วฝากฝั่งนายยุทธนาก็นั่งหันหน้าเข้าหาร้าน
ทีนี้ตำแหน่งที่นั่งมันเหมือนกับทั้งสองคน
จะมองเห็นหน้ากันเหมือนจะประชันหน้ากันเยื้องกันก็จริง

ใช่ค่ะนี่แหละมันก็เลยเกิดคำถาม
เกิดคำว่ามองหน้าใหม่มองหน้าทำไม
แล้วหลังจากนั้นก็ทะเลาะกันเลยมีปากเสียงกัน
ฝั่งนายสรรยูเนี่ยนะก็ห้าม
ห้ามทั้งนายอานนท์คนที่ยิงนะกับนายยุทธนา
เพราะว่าจริงแล้วคือเขาก็รู้จักกันทั้งสองฝ่ายนั่นแหละ
เขารู้จักกันนะครอบครัวก็รู้จักกันนะฮะ
ใช่แล้วก็ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อนด้วย
แล้วก็รู้ด้วยนะว่านายอานนท์พกปืนมา
ทีนี้พอหลังจากนั้นเนี่ยพานายยุทธนาไปส่งที่บ้าน

เพราะว่าตอนที่นายยุทธนากลับถึงบ้าน
บอกว่ามีเรื่องกับนายอานนท์ขอให้ออกไปช่วยหน่อยนายอานนท์มีปืน
ทีนี้น้องชายก็พยายามห้ามบอกว่าใจเย็นก่อน
อย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวมันมีเรื่อง
แต่ปรากฏว่าทางตัว พอเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนายยุทธนาไม่ฟัง
ก็ขี่มอเตอร์ไซค์ย้อนกลับมาที่ร้านข้าวต้ม
แล้วน้องชายเนี่ยขับกระบะตามมาด้วยนะ
ตอนนั้นได้ยินเสียงปั้งแล้วอะค่ะก็คือเสียงปืนดังแล้ว
แล้วปรากฏว่านายยุทธนาเนี่ยโดนยิงนายอานนท์เนี่ยเป็นคนยิง
ยิงเสร็จก็หลบหนีไปครับทีนี้ ทางฝั่งของภรรยาผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
ก็คือนางสุภาวดีประเสริฐอุทัยศรีพาสามีมาเลย
พร้อมกับปืนขนาดเก้ามมที่ใช้ในการก่อเหตุ
นี่ดูสิตอนที่ภรรยาพาสามีมามอบตัวที่สภนครหลวง
แล้วตำรวจก็สอบปากคำแล้วก็นำตัวนายอานนท์ไปพิมพ์ลอยนิ้วมือ
แล้วก็ตรวจหาพวกคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็คุมตัวฝากขัง
แจ้งข้อหากับนายอานนท์ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านโดยไม่มีเหตุอันควร
ฝั่งภรรยาเนี่ยเปิดเผยแบบนี้ว่าครอบครัวคนตายกับครอบครัวของเธอ

สามีเนี่ยมันมีเรื่องคาใจกันน่าจะมาจากเรื่องการซื้อขายพระ
แล้วพระเนี่ยหายทีนี้ทางฝั่งสามีเนี่ยก็เชื่อว่า
ฝั่งคนตายเนี่ยเอาไปหรือเปล่าทีนี้มันยังพิสูจน์กันไม่ได้ด้วยนะคะคุณ
วันเกิดเหตุเนี่ยพอมาเจอหน้ากันที่ร้านข้าวต้ม
เอามองหน้ากันไปมองหน้ากันมาก็กลายมาเป็นเหตุสลดนะคะ
มันมีเรื่องซื้อขายพระใช่ไหม แต่เรื่องนั้นมัน ยังพิสูจน์ไม่ได้ มาก่อนหน้า นี้
แต่ว่าทีนี้ตัวผู้ต้องหาเขาสารภาพออกมา
แต่ว่าเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับพระเลยนะ

พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการถูกด่าและการถูกมองหน้าเท่านั้น
บอกว่าทนไม่ไหวแล้วเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนายยุทธนาเนี่ย
ท้าชกท้าต่อยแล้วก็ด่าด่าถึงพ่อถึงแม่ค่ะ
มีปากเสียงทะเลาะกันคนมาห้ามก็แล้วนะ
แต่ฝั่งนายยุทธนาเนี่ยก็มีการขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านไปแป๊บนึง
แล้วหลังจากนั้นย้อนกลับมาอีกรอบนึง
ปรีเข้ามาในร้านเลยมาท้าทำท่าเหมือนจะควักปืน
ทีนี้ค่ะตัวนายอานนท์ผู้ต้องหาเองน่ะ
เขาบอกว่าเขาก็ต้องป้องกันตัวเขา

รับนะว่าตอนที่ก่อเหตุนั้นน่ะ ไม่ได้อยู่ในอาการเมา
คือตัวเขามีสติดีแต่ไอ้ที่ทำเนี่ยเป็นเพราะว่าจะป้องกันตัวเอง
ทีนี้ค่ะตำรวจสพนครหลวงเนี่ยนะคะ
ก็นำตัวนายอานนท์มาสอบปากคำ
แล้วก็นำมาเอาหลักฐานต่างมาประกอบสำนวนคดี
ก่อนจะนำตัวนายอานนท์ไปฝากขังสารอาญาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
แล้วครอบครัวเขาก็มีการเตรียมหลักทรัพย์ไปยื่นประกันตัวที่ชั้นศาลด้วยนะคะ